ไปดูข่าวเศร้าสลดที่บุรีรำครับคุณผู้ชมฮะน้องคนหนึ่งวัยแค่สองขวบเศษเอง
ก็เล่นตามภาษาเด็กแหละแต่บังเอิญบังเอิญไปจับเข้าสายไฟครับ
น้องโดนไฟดูดเสียชีวิตต่อหน้าคุณยายเลยฮะ
นี่แหละครับคุณยายกับคุณตาซึ่งเป็นสามีนี่แหละ
ก็เล่าให้ฟังแบบนี้ทั้งคู่อยู่บ้านเลขที่เจ็ดสิบสองหมู่เจ็ด
ตำบลก้านเหลืองอำเภอนางรองที่บุรีรำ
ยายจิตครับเล่านาทีที่เกิดเหตุด้วยความเศร้าเลยนะ
เพราะว่าหลานชายของเธอชื่อว่าน้องสงกรานหรือว่าเด็กชายธนวัฒน์

น้องสงกรานเนี่ยวิ่งเล่นไปมาตอนนั้นก็ขยำขี้เลนอยู่หน้าบ้าน
แล้วน้องสงกรานเนี่ยวิ่งมาคว้าเอาสายไฟของปลั๊กพ่วงที่ต่อ

ก่อนจะพยายามเดินลอดสายไฟตามภาษาเด็กคุณผู้ชม
แต่บังเอิญบังเอิญน้องสงกรานครับมือไปโดนปลั๊กไฟที่ต่อพ่วงกัน
นาทีนั้นน่ะยายจิตหันไปเห็นพอดีก็ตะโกนห้ามแล้วนะสงกรานอย่าสงกรานอย่า

หลานสงกรานเนี่ยล้มฟุบแล้วก็ชักกระตุกหมดสติอยู่กับที่เลย
คุณตาคุณยายเนี่ยรีบนำตัวส่งไปโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล
แล้วก็ส่งไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลนางรอง
สุดท้ายก็ไม่สามารถจะยื้อชีวิตหลานสงกรานไว้ได้ครับ

สงกรานกลับจากโรงพยาบาลไปบำเพ็ญกุศลนะครับ
ทุกคนเนี่ยยังโศกเศร้าอยู่เลยฮะนี่บรรยากาศที่งานศพนะครับ
ครอบครัวก็ฝากไปถึงคนอื่นๆด้วยที่บางบ้านเนี่ยอาจจะมีมีลูกมีหลานตัวเล็กๆเนี่ยนะ ครับ
ให้ระวังเลยให้ดูเรื่องราวของครอบครัวเขาแล้วก็น้องสงกรานเนี่ยเป็นอุทาหรณ์ไว้เลย
อย่าปล่อยให้เด็กอยู่ใกล้เสาพวกสายไฟอะไรแบบนี้นะฮะ
ปลั๊กพ่วงเมื่อวานเราก็รายงานข่าวผู้หญิงที่เอาปลั๊กพ่วงไปต่อ
สุดท้ายไฟช็อตเสียชีวิตเหมือนกันนะคะ